เลเซียก็ครองความเป็นเจ้าเหรียญทองได้

แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์
จากหลายชาติเรื่องการจัดการแข่งขันของมาเลเซีย
คุณมุ่งหวังจะเป็นเจ้าเหรียญทองเกินไปหรือเปล่า
ค่ะก็เลยทั้งเรื่องของการตัดสินด้วย
การที่เตรียมการอย่างเช่นการรถพานักกีฬาไป
ทำไมมันไม่มีหรือไม่เท่าเทียมกัน
ใช่แล้วไทยเรานี่เป็นอันดับสองของเหรียญรางวัลนะครับ
แต่ก็เจอปัญหาเยอะหลายชนิดกีฬานะครับ
ภาพรวมของการแข่งขันซีเกมครั้งที่ยี่สิบเก้าที่มาเลเซียนะฮะ
ไทยก็คว้ามาเจ็ดสิบสองเหรียญทองนะครับ
เป็นรองมาเลเซียที่อยู่อันดับหนึ่งได้ไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญทอง
คือถ้าย้อนไปดูสถิติต่างในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
อย่างปี สองพันสิบเอ็ด นะครับไทยได้อันดับสองเหมือนกันนะ
แต่ตอนนั้นเราได้ หนึ่งร้อยเก้า เหรียญทองก็รองจากอินโดที่ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เหรียญทองนะฮะ
ก็น้อยไปอยู่ไม่เท่าไหร่นะฮะเจ็ดสิบสามเหรียญ

เพียงแต่ว่าแหม่เหรียญเราได้แค่เจ็ดสิบสอง
แต่มันมีหลายชนิดกีฬาที่มันเป็นปัญหานะคุณจุธารัฐ
ถือว่าซีเกมครั้งนี้เนี่ยมันมีการตัดอีเวนท์ที่มีบรรจุอยู่ในโอลิมปิก สองพันสิบหก ออกถึง ร้อยห้า อีเวนต์
โดยเฉพาะกีฬามวยปล้ำเรือพายเรือแคนูค่ะ
ส่วนกีฬาความหวังเจ้าภาพเนี่ยกลับไปเพิ่มเหรียญให้นะคะ
อย่างเช่นกระโดดน้ำมาเลเซียกวาดไปหมดเลยสิบสามเหรียญ
เช่นเดียวกับสควอตเหมาไปเลยเก้าเหรียญ
ขณะที่ปัญจักษีรัฐมาเลเซียได้ไป สิบ จากทั้งหมด ยี่สิบ เหรียญทองเลยนะคะ
ก็คือเป็นกีฬาที่เอื้อประโยชน์ให้เจ้าภาพ
เป็นกีฬาความหวังแต่ความหวังของเจ้าภาพเขานะ

ค่ะ อย่างไรก็ตามถ้านับเหรียญเฉพาะกีฬาสากลที่มีในโอลิมปิกเกม
ไทยอยู่ในอันดับสามทำได้เพียงสามสิบแปดเหรียญทอง
ให้กับเวียดนามที่ได้ สี่สิบสอง เหรียญทอง
ส่วนมาเลเซียได้ ห้าสิบเอ็ด ทองจากอีเวนต์โอลิมปิก
จาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ทองที่ทำได้ในซีเกมนี้ค่ะ
เอามาว่ากันด้วยเรื่องของถ้าภาษาทางกีฬาเขาเรียกแท็กติก
แต่ถ้าคนทั่วไปชาวบ้านเขาบอกกลง
มาเลเซียเนี่ยถูกพูดถึงเยอะเลยนะครับมาตรฐานการตัดสินเล่เหลี่ยมต่าง
อย่างเช่นฟุตซอลชายและฟุตซอลหญิงนะครับ

ให้นักกีฬาของเราไปฝึกซ้อมนะ

ฟุตบอลชายอันนี้ฟุตบอลใหญ่นะฮะสนามใหญ่นะครับ
ถูกจัดโปรแกรมให้ลงสนามในช่วงบ่ายตั้งแต่รอบแรกเลย
มาถึงนัดชิงชนะเลิศก็เปลี่ยนสนามจากบูกิจจาริวมาเป็นชาอลัม
แต่ว่าแข้งช้างศึกก็คว้าแชมป์สามสมัยติดต่อกันได้
ก็มีฟุตบอลหญิงนี่แหละนะครับที่เจ้าภาพไม่ยอมเปลี่ยนโปรแกรมนัดสุดท้ายให้แข่งพร้อมกัน
ปกตินัดสุดท้ายของทุกทีมต้องแข่งพร้อมกันทุกสนามจะได้ไม่มีผลได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องประตูได้เสีย
ปรากฏว่าสาวไทยก็ได้เหรียญเงินไปเนื่องจากประตูได้เสียเป็นรองเวียดนามนะฮะ

ส่วนเทควันโดไทยค่ะรุ่น หกสิบแปด กิโลกรัม รอบรองชนะเลิศ
นัทวีกล่อมพงเดินออกอาวุธใส่นักกีฬามาเลเซียแต่แต้มไม่ขึ้น
สุดท้ายเลยแพ้ไป สิบเจ็ดต่อยี่สิบสาม นะคะ
หลังเกมเนี่ยนัทวีก็ถึงกับเดินไปชูมือให้นักกีฬาฝ่ายตรงข้ามในทำนองว่า
เอาไปเลยอยากได้เหรียญก็เอาไปเลยเนี่ย ชูแทนกรรมการไปเลยเนี่ยนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าสาเหตุมาจากการปรับระดับเซ็นเซอร์ไม่เท่ากัน
เตะแล้วแต้มไม่ขึ้นเวลาโดนแล้วคะแนนไม่ขึ้น
ค่ะเอ๊ะเตะยังไงก็ไม่ขึ้นน่ะนะ
ครับ อีกกรณีที่พูดถึงกันมากก็คือยิมนาสติกครับ
ยิมนาสติกมาเลเซียแชร์เหรียญทองจากการแข่งขันชนิดเดียวกันได้ด้วยนะ
ค่ะ ก็คือม้ากระโดดนะฮะหลังจากทั้งสองคนได้คะแนนเท่ากัน
แทนที่จะได้เหรียญเงินไปได้เหรียญทองแดงแทน
เพราะว่าเขาให้เหรียญทองสองคนเพราะคะแนนเท่ากันอืม
คือในประวัติศาสตร์เนี่ยการแชร์เหรียญทองได้เหรียญทองทั้งคู่มันก็มีคุณจุธารัฐ
แต่มันต้องคนละชาติคนละชาติกันใช่ไหม
ชาติเดียวกันได้คะแนนเท่ากันก็ ใช่ ได้ไปเลยสองเหรียญเลย
มาดูกีฬาปัญจักสีลัตค่ะ พรเทพภูลแก้วจากไทยพบกับราซักกาซาลีเจ้าภาพ
การแข่งขันยุติลงระหว่างยกสอง ขณะที่มาเลเซียกำลังนำไทยอยู่ สามต่อหนึ่ง
ทางกาซาลีมีปัญหาบาดเจ็บไม่สามารถแข่งต่อได้แล้วกรรมการทำไงคะ ครับ
ก็สั่งยุติเลยแล้วก็ให้กาซาลีคว้าเหรียญทองไปเลย
เพราะว่าคะแนนนำอยู่ แปลกไหมล่ะแข่งต่อไม่ได้ก็
เมื่อกี้คะแนนนำอยู่ก็ให้เหรียญไปเลย ซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นนี้
นายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยก็บอกว่า
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะทางเจ้าภาพกระหายที่จะคว้าเหรียญทองเพื่อฉลองวันชาติ
อีกทั้งในเร็ววันนี้จะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการโอลิมปิกชุดใหม่ของมาเลเซียนะคะ
ก็เลยทำให้ต้องรีบทำผลงาน ส่วนสาเหตุที่ไม่ยื่นเรื่องประท้วง
เพราะรู้ดีว่ายื่นไปก็เท่านั้นเปล่าประโยชน์ค่ะ
คงไม่ยอมเปลี่ยนแปลงคำตัดสินหรือผลการแข่งขันอยู่แล้ว ครับ
ส่วนในโลกโซเชียลนะคะมีการล้อเลียนเจ้าภาพเยอะแยะมากมาย
ที่เป็นฉากในลู่วิ่งมาใส่ทงของชาติเจ้าภาพมาเลเซียแบบนี้แหละค่ะ
ในการที่จะกำจัดคู่แข่งด้วยการใช้ปืนยิง อย่างนั้นเลยนะคะ
ซึ่งก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของคนที่ได้ชมคลิปล้อเลียนแบบนี้ค่ะ
ก็กัดกันไปเจ็บเจ็บแสบคัน

ไซต์ดังของมาเลเซียก็ยังทำรายงานพิเศษถึงกระแสจากประเทศไทยต่อซีเกมครั้งนี้ด้วย

บอกว่าคนไทยเนี่ยตั้งชื่อซีเกมใหม่ว่าเป็นซีโกง

โดยนำเสนอถึงเสียงวิพักษ์วิจารณ์ทั้งจากนักกีฬาทั้งจากเจ้าหน้าที่รวมทั้งตัวผู้สื่อข่าว
ที่มองว่าซีเกมปีนี้เนี่ยแย่ที่สุดทั้งมาตรฐานการแข่งขันรวมทั้งชนิดกีฬาที่บรรจุชิงชัยเหรียญทองค่ะ
อย่างไรก็ตามเว็บไซต์เดียวกันนี้ก็ทำรายงานพิเศษอีกหนึ่งตัวมาด้วย
ยกย่องความสำเร็จของนักกีฬาเจ้าภาพ
สะท้อนไปยังฝ่ายการเมืองให้ดูนักกีฬามาเลเซียเป็นตัวอย่าง

เพราะแม้นักกีฬาจะมาจากรัฐต่างแต่สามารถรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว

โดยทิ้งอันดับสองทีมชาติไทยมากกว่าเท่าตัวค่ะ

มุ่งต่อสี่เกมครั้งหน้าที่ฟิลิปปินส์กันแล้วกันอีกสอง